ท่านผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพ
คู่กับอาวุธปืน ลงในสังคมออนไลน์ของเขา
เดี๋ยวดูภาพกันหน่อยนะฮะคือความจริงแล้วเขาก็เตือนกันบ่อยนะ
ใช่ มันผิดกฎหมายผิดพรบคอมนี่ฮะนั่งอยู่นี่ทั้ง
ปืนสั้นปืนยาวนี่สองกระบอกนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
มีเอ็มสิบหกด้วยนะ คือเย้ยกฎหมายมากนะครับ
แล้วข้อความที่บอกเอาไว้เนี่ยบอกผัวเพื่อนเมียเพื่อน
รู้จักกันได้สนิทกันได้แต่ไม่มีความจำเป็นจะต้องคุยเล่น
คุยหยอกคุยหยอดเพราะไอ้คำว่าไม่มีอะไรหรอก
บอกคำนี้ทีไรเห็นไปกี่คนแล้ว เมียปืนของส่วนตัวห้ามยืม
ไม่รู้จะสื่อความหมายไปถึงใคร อ่าแต่ไอ้เรื่องอาวุธปืนนี่แหละ อืมค่ะ
ทุกผู้ชมครับทีนี้พอโพสต์แบบนี้เนี่ย
คนที่เขาเห็นโพสต์นี้เขาก็เลยจัดให้ฮะเขาก็แท็กเลยฮะ
แท็กไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยค่ะอ่านี่เห็นไหมฮะ
มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับแท็กให้เรียบร้อย
หลังจากนั้นมีคนแชร์ไปอีกเยอะแยะไปหมดสุดท้ายครับ
บ่ายวันนี้ครับท่านผู้ชมครับสพบังละมุง สงสัยเนี่ย
ตำรวจเขาคงแจ้งกันนะฮะบุกมาหาถึงบ้านเลยครับ
เจอทั้งมีดเจอทั้งปืนชายหนุ่มคนนี้เนี่ย
อายุสิบแปดปีชื่อเปรมนะฮะยังเป็นเยาวชนชายอยู่
นี่ปืนสองกระบอกที่โพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับตรวจสอบแล้วเป็นปืนปลอมนะฮะ
เป็นบีบีกันทั้งสองกระบอกนะครับแต่มีมีดเต็มเลยนะฮะ
มีดสปาต้าสองเล่มมีดขอด้ามยาวหนึ่งเล่ม
มีดพกอีกหนึ่งเล่มไม้เบสบอลอีกสองอัน
ไม่รู้จะไปรบกับใครตำรวจก็เลยนำตัวเปรมแล้วก็อาวุธต่างต่างเนี่ย
ไปที่โรงพักนะครับสพบังละมุง หลังจากไปรวบตัวที่ห้องพักในซอยสิบสี่นาเกลือ
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะฮะ
นี่นำตัวมานะครับเปรมเขาบอกเขาโพสต์จริง
ตอนที่ตำรวจบุกมาถึงเนี่ยผมหลับอยู่ พอตำรวจเข้ามาเนี่ยยังตกใจ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู เปรมบอกตกใจฮะเอ้าที่โพสต์เอาไว้เนี่ย มีคนแชร์
แล้วแท็กไปหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็เลยรีบลบข้อความออกทันที
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าที่ผมโพสต์

โพสต์หลังจากดื่มน้ำต้มใบกระท่อมเข้าไป

แต่พวกนี้ก็คือเป็นอาวุธของเราเป็น ใช่ครับแล้วก็

แต่พวกนี้ก็คือเป็นอาวุธของเราเป็นของปลอม เก้าหกแปดสองเก้าพี่ชายต้องใช้อยู่พันหนึ่ง เคย อย่าง

ถึงคนอื่นที่มีพฤติกรรมแบบนี้ไหม

อย่าทำครับ อย่าทำ มันไม่ที่แท้ครับ ก็ยืนยันว่าเราไม่มีเจตนาจะโพสต์ ใช่ครับ
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการทำผิดกฎหมายไป
ตรวจสอบประวัติแล้วก็ตรวจหาสารเสพติดในร่างกายไปเรียบร้อยแล้ว